เพราะว่าเวลาเราไปทานหมูกระทะ

เราก็คีบสิ่งที่เราอยากทานอย่างเช่นหมูปิ้งไปป๊าบ
กำลังก้มหน้าไปกินอย่างอื่น
เงยหน้ามา หมูหาย

เอาหมูตรงนี้ไปเพื่อนบอกว่า
เอาอย่างนี้ปัญหาเหล่านี้ของคุณจะหมดไปถ้าใช้วิธีนี้ค่ะ
เห็นไหมโอ้โห หมูเอ่ยเนื้อเอ่ยตับเอ่ยกุ้งเอ่ยปลาหมึกเอ่ย
จะไม่หายอีกต่อไป
ถ้าหากว่าปักป้ายชื่อเอาไว้อย่างนี้นะเหรอ

ไหนเป็นของใครคุณปักป้ายเลย

ก็คือถ้าจะแย่งเพื่อนกินก็สลับป้ายซะ
จังหวะที่เพื่อนกำลังก้มกิน

หมูที่ฉันวันนั้นหายใครเอาไปนะคะ
นี่ก็เป็นวิธีการที่น่าลองไปนำใช้
เดี๋ยววันหลังดิฉันจะลองทำป้ายตัวเองไปปักไว้
ดูสิว่าหมูตับไก่หรือปลาหมึก
หรืออะไรของดิฉันจะยังหายอยู่หรือเปล่า
แต่เอาจริงนะเวลาเรากินพวกปิ้งย่าง

ก็ต้องกินกันเป็นหมู่คณะกินกับเพื่อนใช่ไหมล่ะ
ไปกันเยอะแย่งกันกินเนี่ยสนุกดี
แล้วเวลาหมูหายเนี่ยปัญหาเลย

ลงใหม่ก็แล้วหายอีกแล้ว

เพื่อนอิ่มหมดแล้วตัวเองยังหาหมูไม่เจอ
ปัญหาเหล่านี้ของคุณจะหมดไป
ไปไปนะคะสำหรับเมนูหมูกระทะช่วยคลายหนาวได้นะ